ที่จะพาน้องลงใต้
ไม่ได้ไปเที่ยวทะเล

จะพาไปทำบุญคุณผู้ชม
ค่ะงานบุญสำคัญของลูกหลานชาวปักใต้เลยนะ
กับพิธีกรรมมโนราโรงครูท้าแค่ประจำปีนี้
สองพันห้าร้อยหกสิบหกพลอยพี่แจ๊คแหล่ดีๆนะที่วัดท่าแค่
ค่ะ พัทลุงพัทลุงพี่น้องเออนะ
ไปกับลูกทุ่งเจ้าพ่อเพลงใต้เอกชัยศรีวิชัย
ก็เดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็ไหว้ขอพรพ่อขุนศรีศรัทธา
ก็เปรียบเสมือนบรรพบุรุษโนราเนาะ
พี่น้องชาวภาคใต้ให้ความเคารพนับถือ
เพราะว่าท่านคือโนราคนแรกคุณผู้ชม
การเดินทางไปร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
ผู้จัดการพี่เอกชัยศรีวิชัยบอกเลยว่า
เกือบทุกทุกปีเลยที่พี่เอกนี่นะ
จะต้องเดินทางมาร่วมพิธีเพราะว่าตัวเองเนี่ย
เป็นลูกหลานครูโนราค่ะ
แล้วก็ได้ใช้ศิลปะวัฒนธรรมโนราเนี่ย

ก็ต้องมีการไปไหว้บอกกล่าวท่าน
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนั่นเองค่ะ
รวมไปถึงขอพรท่านให้การแสดงในทุกครั้ง
ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ
นอกจากการไปร่วมงานพิธีในครั้งนี้นะคะ
ก็ทำการกราบครูนะคุณผู้ชมนะ
ภาพกราฟคุณเดี๋ยวจะให้แหลกขึ้นมานะ อ่านี่ไง

ท่าทางที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้นะคะ
คือไม่เรียกว่าเป็นการรำโนรานะคะ

ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องในชุดมโนรา

เขาจะเรียกว่าไม่ใช่การรำมโนรา
อันนี้ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของพี่เอกชัยบอกมาคุณผู้ชม
แล้วไม่ต้องห่วงนะคะว่าเอ้างานใยพันนี

รอแลแล้วรอแลแล้ว
งานนี้โพสต์เลขปลายประทัดค่ะ

แถวบนเอาขึ้นไม้เลยที่มีไม้พับ

แล้วแถวล่างมีสามตัวด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
สองแปด นะคะคุณแม่หกสอง
เมื่อวานนี้พี่แคนดี้เขาไปรำแก้บน

กิติกรก็จับได้เลขหนึ่งห้า
เลขมันก็วนอยู่แถวนี้คุณผู้ชมนะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีประเพณีดี
ที่ชาวใต้เขาทำสืบต่อกันมานะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวเลขนะพูดให้ฟังเฉย